กิคกี้พายค่ะ
ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหกล้ม
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ วางวาง
นี่กล่าว

หอมไม่หอมก็กินแล้วล่ะ

เสิร์ฟผัดขนาเห็ดหอม
นะกับไก่อบเกลือ
อะไรไปบ้างอะ เมื่อกี้เหรอคะก็เออมีเสิร์ฟผัดคะน้า
คะน้าคะน้าคะน้าเห็ด หอม ไก่อบเกลือ แล้วมีอะไรอีกฮะ ว่าไง ใช่ค่ะไก่อบเกลือ ค่ะ แล้วก็บัวลอยด้วยค่ะ

งั้นก็เหลือสองเมนู
เมนูกุ้ง กุ้งกับซุปปลานะคะ

ยังคงหรูเสิร์ฟอะไรไปบ้างเหรอทีมน้ำเงิน

ค่ะ เสิร์ฟเป็ดต้มแล้วแล้วก็อะไรอีก ผัดผักรวม ค่ะ แล้วก็ผัดผักรวมมิตรด้วยค่ะ
มิตร เอ่อหน่อไม้ล่ะ ฮะ ว่าไง ค่ะ อืม ค่ะ เตรียมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ว่าทีมแดงเนี่ยเสิร์ฟไป สาม เมนูแล้วนะ
รู้ไหม ค่ะ ตอนนี้เตรียมซุปไก่อยู่นะคะ
เตรียมเสิร์ฟซุปไก่ แล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับ อ๋อ อร่อย อร่อยมากจะเสิร์ฟแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ช่วยจับหน่อยค่ะช่วยจับหน่อยฉันถือไม่ไหวอะ วางเลยวางเลย มาช่วยช่วยช่วยช่วย หกไปแล้ว มือได้ไหมจ๊ะ หน่อไม้ยัดไส้เชิญทุกคนลิ้ม
ได้แล้วโอเคแล้วใส่จาน

ทั้งสองทีมสามนาทีสุดท้ายแล้วนะครับได้แล้วค่ะได้ แล้ว

มาแล้วค่ะ โดดเด่นสะดุดตามาก เออมาละกุ้ง

พวกเขาก็พูดว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วดีจังเลย
ฉันเห็นพวกเขากินหมดจานภายในพริบตาเลยนะคะ
มันรู้สึกประสบความสำเร็จมากๆเลย
ผัดผักอร่อยดีนะฮะของทีมสีแดงครับ
ท่านนั้นจะพูดอะไรเหรอ
คุณลุงชอบหน่อไม้ใช่หรือเปล่าครับคุณลุง
หน่อไม้กับเนื้อหมูนี่เข้ากัน
เหรอครับเหรอครับ คุณลุงชอบหน่อไม้ของทีมอน้ำเงินนะครับอ๋อเหรอครับ
หน่อไม้ยัดไส้นะครับที่คุณลุงชอบ

เดี๋ยวมาเอาอีกใช่ไหม ระวังด้วยนะ อะ กุ้งนี่

มาแล้ว ค่ะ ค่ะ เชิญเลย ค่ะ ทานตอน ร้อนๆนะ คะ ซุปไก่ค่ะ ไก่เหรอโอ้ ดีดีดีดีมา จะได้คล่องคอ
รีบทานนะคะ ทานตอนร้อนๆค่ะ

เราทำช้าไปหน่อย มันต้องเปลี่ยนสี
กุนเชียงข้างบนกับชั้นล่างอีกอันหนึ่ง

กุนเชียงเสร็จหรือยังหั่นได้หรือยัง

หวังว่าคุณจะเสิร์ฟเมนูนี้อย่างสมบูรณ์นะครับ
เอาใจช่วยด้วย เอาละ อืมได้ค่ะ

จานจานอยู่ตรงนั้นน่ะเอาซอสวางไว้ ข้างๆก็ได้นะ ได้

ทุกอย่างแล้วรู้ไหมทำไมมันเป็นแบบนี้เพราะถ้ามัน
ร้อนอยู่แค่หั่นก็แตกแล้ว ต้องรอให้มันเย็นก่อนแล้ว ค่อยหั่น ไม่มี เวลาแล้ว ใช่แต่เราไม่มี เวลาแล้ว นะ ทีม น้ำเงิ
รอแค่คุณเชียงอย่างเดียวแล้วนะ ใช่ครับ เร็วหน่อยเร่งมือหน่อย กุนเชียงได้หรือยัง ได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว
ยังมีอีกนะ อุ้ยมาแล้วค่ะเด้งจัง อืม อืม อร่อย จะเชือดอีกเหรอ ฉันไม่
มีอะไรทำก็เลยเลี้ยงไก่ฆ่าเวลา ขอให้
ได้ที่หนึ่งครับเดี๋ยวจะไปข่มขู่พวกเขาหน่อย ตอนนี้ฉลองก่อน โอ้ยนี่แหละที่ต้องการ จางเลี่ยงมา ชิมซุป อะ
ซุปเราอร่อยมากเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าไหนอืม เอา ไม่

ผมทำอาหารกวางตุ้งมา ตั้งแต่เกิด แล้วคุณว่าอะไรนะ

แค่ดูจากสีซุปก็รู้แล้วว่ามันจืด

ผมอยากได้สีขาวข้นไง

ก็แล้วแต่ อร่อยจริงๆเลย ทุกคนหมดเวลา

คนคะ อร่อยไหมคะ จ๋าจ้า

อร่อยกินเยอะๆเลยครับ อร่อยนะ
งั้นก็ปรบมือดังๆเลยนะคะ เมื่อทุกคนพยักหน้าให้กับอาหารที่เราทำ ได้ได้
แล้วก็ชมไม่หยุดว่าพวกเราทำอาหารอร่อย
ฉันคิดว่าที่ทุ่มเทไปเนี่ยมันมีความสุขมากๆ
พี่ๆสุดหล่อพี่สาวสุดสวยทุกคนคะ

ภาษามินนาน เอ่อ วันนี้เราดีใจมากที่ได้มาที่นี่ค่ะ
พวกเราชอบทุกคนมากเลย
พวกคุณ ชอบเราไหมคะอืม

ผมว่าวัน นี้ ไม่ใช่การแข่งขันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับผมเหมือนเอ่อทำลายการต่อสู้
เราสามคนควรจะปรบมือดังๆให้กับตัวเอง
สตาร์เชฟทั้งสองทีม ขอบคุณที่ทำภารกิจเป็นไปไม่ได้ให้เสร็จสิ้นภายใน สาม ชั่วโมง
งานเลี้ยงโต๊ะจีนไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
ลำดับต่อไป เราจะพาหัวหน้าของเราไปสอบถามแขกเรือที่มาในงาน
ว่าพวกเขาพอใจในอาหารของคุณหรือไม่
กรรมการทั้งสามจะรวบรวมข้อคิดเห็นของแขกทั้ง สามสิบเอ็ด ท่าน
อิงความพึงพอใจของพวกเขาในการเลือกทีมที่ชนะ
เด็กน้อยเจ้าของงานเลี้ยงจะสวมชุดสีเดียวกับทีมที่ชนะ

ทั้งสองทีมลองทายดูว่าเสื้อผ้าจะเป็นสีอะไร สีแด

กันแน่ น้ำเงินน้ำเงิน สีแดง
สาม สอง สีแดง สีแดง

หนึ่ง น้ำเงิน น้ำเงิน สีแดง สี แดง